โครงการดีโครงการนี้ที่อยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับ
ด้วยการจัดกิจกรรมการแข่งขันวิ่งปั่นจักรยาน
ภายใต้โครงการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอ
พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
ซึ่งจัดขึ้นวันที่ เจ็ดถึงแปด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ที่บริเวณเขาชีจันทร์อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
โดยในช่วงค่ำคืนจะมีการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินผู้ต้องขัง
จากทันทะสถานหญิงชนบุรีด้วยนะครับ
ไปดูพวกเธอนั้นฝึกซ้อมก่อนถึงวันแห่งความภาคภูมิใจกัน
ติดตามได้จากรายงานครับ
เสียงขับร้องประสานเสียงเพลงพระราชนิพนธ์ของผู้ต้องขังทัณฑสถานหญิงชลบุรี
จำนวน สามสิบเก้า คนที่ได้รับคัดเลือกเพื่อเข้าแสดงต่อหน้าพระพักตร์
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
ในวันที่ เจ็ดถึงแปด มกราคม
โดยผู้ต้องขังหญิงรู้สึกปราบปลื้มและภาคภูมิใจ
ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสแสดงความสามารถต่อหน้าพระพักตร์
พวกเธอบอกว่าจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด
ตอบแทนที่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
ประธานโครงการกองทุนกำลังใจ
ดูแลผู้ต้องขังหญิงตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา
มีโครงการที่จะได้ไปรับเสด็จพระองค์พาท่านก็

อย่างน้อยคนข้างนอกเป็นสิบล้านคนยังไม่มีโอกาสเท่ากับเรา
คือเราเป็นนักโทษอะไรอย่างนี้
แต่เราก็ยังมีโอกาสได้ได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านคือ

ค่ะ ตื่นเต้นทุกครั้งค่ะเพราะว่าเรา เราเป็นคนธรรมดาที่ ไม่ใช่ประชาชนทั่วไปอะค่ะ

แต่ว่าพระองค์ท่านก็ยังให้โอกาสให้พวกหนูได้ไปแสดง

ให้โอกาสคนหลังกำแพงอย่างพวกหนู
อยากให้ผู้ต้องขังมีที่ยืนในสังคม
จึงประธานโครงการกองทุนกำลังใจ
โดยนำอาจารย์เข้ามาสอนดนตรี

ภาพให้ผู้ต้องขังหญิงเหล่านี้มีความภาคภูมิใจในตัวเอง บางคนถึงกับขออยู่ให้ถึงวันแสดงต่อหน้าพระพักตร์แม้พวกเธอจะครบกำหนด
พ้นโทษแล้ว พยายามบอกเขาทุกวันนะคะทุกเวลาทั้งทั้งเจ้าหน้าที่เราทุกคนแล้วก็เหลืออาจารย์วิทยากรทุกคนที่เข้ามาจะบอกเขาอยู่เสมอ
การได้รับพระราชทานอภัยโทษต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในแต่ละครั้งไปโดยเฉพาะครั้งนี้นะคะ
ซึ่งซึ่งเมื่อมาแล้วก็ออกไปแล้วต้องเป็นคนดีของสังคมต้องอยู่ให้ได้แล้วก็ต้องกลับตัวกลับใจแล้วไม่กลับกระทำผิดซ้ำอีก
กลับเข้ามา พอให้ยึดมั่นในตัวเองแล้วก็ความดีที่ทำหรือว่ากิจกรรมที่ได้ทำ โดยเฉพาะในครั้งนี้ให้แบบว่าตราตรึงใจเขา
แต่เขาก็เกิดความรู้สึกนั้นจริงนะคะ
และนี่ก็คือเสียงเพลงของอาจารย์ศิลปินรับเชิญโครงการกองทุนกำลังใจ
ในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ร่วมขับร้องเพื่อเป็นพลังแรงใจ
ให้ผู้ต้องขังหญิงทุกคนก้าวผ่านความทุกข์และสร้างพื้นที่แห่งความภาคภูมิใจให้พวกเธอยืนอยู่ได้ในสังคม
สำหรับผมการเป็นครูผมไม่ต้องการสิ่งที่ให้กลับมา
ผมอยากให้เขาไปและให้เขาออกไปทำสิ่งดีกับสังคม
เริ่มชีวิตเริ่มเสียงเริ่มทุกอย่างนับหนึ่งใหม่
ต้องบอกว่าให้สังคม มองให้สังคมเห็นให้สังคมต้อนรับ
และให้กำลังใจสำหรับทุกคนนะครับ
ตอนนี้ก็อยากจะให้ถึงวันงานเร็วครับ
อยากไปนั่งดูพวกพี่น้องเขาเล่นที่พวกเราได้เหน็ดเหนื่อย
ด้วยความเต็มใจแบบว่าสนุกสนานแบบมากครับ
อยากไปดูวันจริงแล้วครับอยากไปให้กำลังใจพี่น้องครับ สุภัตราศรีปัจฉิม